คำสามคำนี้เดี๋ยวจะพาไปจังหวัดนี้เลยที่ลงท้ายด้วยคำสามคำ
ขัน มันอยู่ไหนคะ
คุณจะไปเข้าห้องน้ำหรือไง

เขาบอกว่าสดใหม่อร่อย
นี่ ฟิวฟิวฟิวฟิวเลย

เขาเป็นถนนคนเดินครับอยู่เรียบชายทะเลอ่าวประจวบอำเภอเมืองประจวบคิริขัน
ก็ที่จังหวัดประจวบธีรขันอย่างที่ผมบอกนี่แหละครับ
คิริคันแม้เดี๋ยวคุณจะโดนขัน สองที
อ้าวไปร้านนี้ร้านขนมปังปิ้งไออุ่นครับ
ร้านนี้เด็ดมากบอกกันปากต่อปากว่าอร้อยอร่อยจริง
เป็นขนมปังนมเนยแล้วก็มีขนมปังเนยกระเทียมขนมปังเนยหนึบ

เนยหนึบเหรอเป็นยังไงเดี๋ยวจะให้ดู
เหนียวไงคุณเวลาเคี้ยวอะฉ่ำอะ
นึบดับนึบดับรสชาติมันจะแบบถูกปากทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กด้วย

ใช่แล้วครับรสชาติมันจะหวานเค็มมันหอมเนยกำลังดีขายดิบขายดี
จนตอนนี้ขายแทบไม่ทันโอ้โหเขาบอกว่าวันหนึ่งนะครับขายได้เกือบ ห้าพัน บาทอะ
ไปพูดคุยกับเจ้าของร้านกันหน่อยนะครับคุณประพาพรเทพาเจ้าของร้านเขาก็เล่าว่าตนเองนะ
เป็นแม่ค้ามือใหม่นะจ๊ะจะบอกให้เพิ่งมาขายขนมปังปิ้งเนี่ยได้เพียงแค่หนึ่งเดือนเท่านั้นอะ
แต่ก่อนทำเพียงแค่ขนมปังนมเนยทำขายให้กับเด็กได้รับประทานกัน
ก็ปรากฏว่าได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้าก็เลยที่จะเริ่มปิ๊งไอเดีย
ขายขนมปังแบบอื่นหน้าอื่นบ้างอย่างเช่นขนมปังเนยกระเทียมและขนมปังเนยหนึบ
เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับที่จัดสรรมาเองเลยนะไม่มีอะไรมากครับแค่ใส่ใจเข้าไปเท่านั้นแหละ
โอ้โหอร่อยติดหนึบกันเลยทีเดียวขายยังไงเขาขายเนี่ยนะครับ
ขนมปังเนยกระเทียมถุงละยี่สิบบาทถ้าซื้อสามถุงเอาไปเลยห้าสิบห้าบาทโอ้โหถูกมากเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็ขนมปังเนยหนึบเนี่ยในราคา สามสิบห้า บาทก็เพิ่มมาอีกนิดนึงนะครับ
อร่อยเด็ดการันตีได้จากยอดขายครับอย่างที่บอกนะฮะขายได้วันละ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย ถุงนะครับ
ก็วันหนึ่งก็เกือบห้าพันบาทนั่นแหละ
แล้วก็ยังทำส่งไปยังร้านค้าในตัวเมืองประจวบคิริขันอีกกว่าสิบร้านด้วย

แบบนี้ไม่ธรรมดาจริงเลยนะครับใครอยากจะไปลองซื้อลิ้มลองความอร่อย
ขนมปังเนยกรอบกลิ่นหอมเนี่ยนะฮะรสชาติถูกปากละมุนละมัยแบบนี้
ก็ไปกันได้ที่ตลาดนัดชุมชนถนนคนเดินเลียบชายทะเลอ่าวประจวบ
จังหวัดประจวบคีริขันขายกันทุกวันศุกร์และเสาร์นะฮะ
หรือถ้าไม่ได้ไปติดต่อแบบเบอร์โดยตรงเลยนะหมายเลขโทรศัพท์เราขึ้นให้แล้วนะครับ ศูนย์ แปด
แม่ตลาดคนเดินแห่งนี้ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นี่ยอดฮิตจริงๆนะ
เมื่อวานเราก็พาไปมาไงเมื่อวานพาไปกินลูกชิ้นหมูล้วนจำได้ไหมคุณ
ที่เป็นลูกชิ้นแบบว่าสดสะอาดมากมากไม่ผสมแป้งเลยถ้าเกิดว่าไปที่ตลาดแห่งนี้เนี่ย
โอ้โหเขามีงานของกินเยอะแยะมากมายไปซื้อขนมปังกรอบบ้างไปซื้อลูกชิ้นบ้าง
มีอะไรอีกเยอะแยะที่อร่อยถ้าใครไปก็อย่าลืมนะคะซื้อมาฝากเรากันบ้าง
เพราะเราไม่ได้ไป โอ้ยน้องใบตองไปลำบากคุณผู้ชมให้ซื้อมาฝากเราซะอย่างนั้นน่ะ
เราไปเองเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไม่แน่นะเผลอๆอาจจะไปจัดรายการที่ตลาดนัดคนเดินแห่งนี้นะ เออมีความ เอาเหรอ จริงเหรอ

ดีอยากจะไปแล้วเนี่ยตอนนี้อยากไปอยากไป

ถ้าอย่างนั้นก็อยู่นี่กันไปก่อน